เอาละฮะเอาละฮะวันนี้สามสิบแล้วนี่
อีกแค่สองวันเท่านั้นคุณผู้ชมมีตัวเลขกันหรือยัง
ถ้ายังต้องพาไปหาคุณมดดำ

เขาไปบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
เชื่อห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งกับ

ไปพร้อมกันสองคนนี่ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคจากแม่ค้าเร่ครับ
ลอตเตอรี่ที่คุณมดดำหยิบมาเนี่ย
บอกใบ้ด้วยนะเมื่อสักครู่เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ยินแล้วว่าเลขอะไรบ้าง
งานนี้ตาลุกเลยครับชาวเน็ตตาลุกเลย

เพราะว่าคุณมดดำและกลุ่มเพื่อนเพิ่งกลับจากทำบุญด้วย

จะไปร่วมพิธีบวงสวงพระอุปคุฎเข้าประดิษฐาน
ในถ้ำพระอุปคุฎวัดอาหงศิลาวาสจังหวัดบึงกาฬนี่ครับ

แล้วก็พวกเขาได้บริจาคเงินสร้างวิหาร
จึงเชื่อกันว่าบุญใหญ่ครั้งขนาดนี้เนี่ยครั้งใหญ่ขนาดนี้
จะบุญภาวาสนาส่งครับ
เมื่อมีบุญมีวาสนาจะได้สิ่งที่ดีถูกรางวัลเป็นแน่แท้นี่

จากคุณมดดำไปดูแม่กันบ้าง
ผมมีมาให้หลายแม่เลย
เริ่มกันที่แม่ลีน่าก่อนแม่ลีน่าจังจันจาครับ

เลขคริสตศักราชที่เกิดอะ
พี่ปุ้ยจำได้หมดเลยผมเชื่ออย่างนั้น
น่าจะลองฟังคุณแม่ลีน่าหน่อยครับ

ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยช่องศูนย์เก้า

อยู่กับพระเจ้า ยี่สิบสี่ กันกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง
แม่ซื้อสองสองแล้วยี่สี่แม่ก็ซื้อแล้ว
แต่ว่าพศเกิดแตงโมอะคุณผู้ชม
พอเสิร์ฟเกิดแตงโมแม่ยังไม่ได้ซื้อ
นี่พอพอสอเกิดแตงโมอะ
นี่นี่นี่หนึ่งเก้าแปดสี่เกิดวันที่สิบสามกันยาหนึ่งเก้า

แล้วก็รถขนศพแตงโมที่เผาครั้งเนี้ย
ฝากลุงพลพลทะเลบางปูซื้อสิบแปดใบพันแปดร้อยบาทซื้อละ
ไปต่อกันที่แม่น้ำหนึ่งครับแห่งสำนักพาปัง
ส่งภาพเลขทูปให้กับแฟนคลับครับ
เอาไปซื้อกันนะแม่น้ำหนึ่งบอก
ส่วนใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็ดูที่หน้าจอได้เลย
โอ้โหเรียงอย่างนี้เลยเหรอ

แต่ครั้งนี้แม่หนักใจ แม่หนักใจ ทำไม
แล้วก็บอกให้คุณผู้ชมต้องตัดสินกันเอง
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองรู้สึกจะฟิตจัด

นี่ฮะดันเลขอะไรออกมาบ้าง

ค่ะอันนี้ก็ต้องตัดสินใจเหมือนกัน
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าอีกาเนี่ยมันร้องเป็นเลข

ใช่แต่นี่นำโชคดีมาให้ชาวบ้านเชื่อแบบนี้นะคะ

ไปร้องเป็นเลขในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพญานคราช
คำชโนธบ้านดุงอุดรธานีลองฟังดูค่ะ

คือผมไม่ค่อยจะอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะ
แต่ครั้งนี้ผมได้ยินไปอะไรป่ะ อะไร

จริงป่ะ เฮ้ยนี่ พี่ไม่ได้ดูบทเลยนะ ตรงนี้ ไง จริงๆนี่ไงจริง

คนที่พาไปกราบหน้าศาลพ่อปู่สุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
เขาบอกว่าสี่วันแล้วนะที่อีการ้องแบบนี้
อ่านข่าวต่อสองคนได้ไหม ฮะ

พี่จะไปเหมาพี่จะไปเหมาแล้วใช่ไหม

เออเนี่ยคุณผู้ชมที่พี่เบิร์ตบอกอะใช่เลยตัวเลขนั้นเลยอะค่ะ

แล้วเนี่ยค่ะแล้วมันร้องจุดไหนรู้ไหมคะ
สะพานที่จะเดินข้ามไปที่ศาลพ่อปู่แม่ย่า
ตรงจุดนั้นเลยแล้วร้องแบบนี้ซ้ำมาสี่วันแล้วนะคะ
ก็เลยเชื่อกันว่าพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบนะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่นะคะ
สุดแต่ใจจะขวายคว้าแต่อย่าลืมไปซื้อนะคะเก้าเก้าห้า
แล้วที่โต๊ะบวงสวงคุณผู้ชมดูนะคะมีอะไร
ชาวสุรินทร์คนหนึ่งค่ะเขานำสิ่งของนี้มาไหว้แก้บน

ทูปเสียงทายทูบเสียงทาย
ที่ปากอยู่ที่ผลส้มนี่แหละค่ะ
หน้าจอปรากฏชัดมากไม่ต้องตีเป็นเลขเลยนะคะ

เขาบอกว่าพอดูตามแผงลอตเตอรี่ปรากฏว่าเลขนี้ขายดีมากเลย

เออจริงได้ยินจริงครับ เนี่ยเลขเนี้ย

ระวังพี่เบิร์ตแกรีบเก็บของออกไปก่อนรายการจบนะ ดูแก รีบนะ แม่ แม่ค้าที่ ขายขายอยู่หลังสถานีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอผมที่ประตูนะถ้ามีนะเดี๋ยวไป เจอผมที่ประตูหน่อย เออ นะ ของมันต้องมีของมันต้องมี ค่ะ เรื่องของโชคเรื่องของดวงเรื่องของเงินมันอยู่รอบตัวเราอะ
เอ๊ะหยิบจับอะไรมันก็มีมีเลขไปหมด
บ้านหลังนี้ครับมีแมวตัวหนึ่งพลิกหูดูเฮ้ยมีเลขฮะ
นี่ครับบ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่หกบ้านใต้ศาลอำเภอบ้านนาที่นครนายก
เป็นบ้านของคุณสมชาติเสงี่ยมงามผู้ใหญ่บ้านหมู่
แกเลี้ยงแมวตัวนี้นี่ช่วยกันส่องดูคุณผู้ชมฮะ
แงะหูแมวออกมาดู ใบหูซ้ายมองเข้าไป
เลขแปด เขาบอกเห็นเลขแปดนะฮะ

เนี่ยดูเหมือนไหม ดวงดวงดำดำดวงดวงดำเนี่ย ไอ้กลม
เขาบอกเหมือนเลขแปดอันนี้หูซ้าย หูข้างขวา
ดูหน่อยหูข้างขวามีอะไรบ้าง
พลิกเข้าไปดูเขาบอกเห็นเป็นเลข
เลขอะไรอะเขาบอกเลขสองนะ เลขอะไร
ไม่ใช่ขี้ขี้หูหรือเปล่า ตัวแซดเห็นมันตัวแซดอะ
เออตัวแซดเออตัวแซดคล้ายตัวสองนะ เออ ใช่ไหม

คุณอ้อมใจไฝทาคำครับ
คนนี้เป็นคนพบตัวเลขในใบหูแมวคนแรก
ก็เล่าว่าแมวตัวนี้มันชื่อเจ้าทองก้อน
อายุสองปีเสร็จเลี้ยงมาก็เหมือนแมวทั่วไปเชื่องด้วยนะ
ตอนนั้นเล่นมือเล่นเล่นกับแมวอยู่ก็จับใบหูซ้ายจับหูขวา
พลิกมองเข้าไปดูเห็นเป็นตัวเลขทั้งสองข้าง
ออเขาแปลกใจเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าแมวตัวนี้ให้โชคแน่นอน

จากแมวไปดูรถพ่วงบ้าง

พอไปดูไปตรวจสอบดูแมวมาออกลูกใต้รถพ่วงครับ

ส่งเสียงร้องดังระงมมีทั้งแมวสีดำสีครีม
แล้วก็สีดำจุดขาวด้วยครับ
อยู่ใต้รถพ่วงคันนี้นะฮะ

ส่วนใหญ่บอกน้องเป็นแมวนำโชค

บางรายก็อยากจะรู้ข้อมูลสำคัญ

ได้คำตอบว่า แปดสิบห้าขีดหนึ่งสามแปดเก้า นะครับ
ทะเบียนรถพ่วงคันนี้นะ ค่ะ
ไปดูเต่ากันบ้างครับคุณผู้ชมครับ

เขาซึ่งเป็นพนักงานร้านอาหารริมทะเลนะ
ในพื้นที่บ้านบางกระชัยนะครับ

นี่ฮะ ไม่ได้หรอกจับมาเต่าก็สงสาร
ทำไมต้องหงายท้องฉันทุกทีเลยนะครับ
เอาแป้งฝุ่นโรยซะโรย
เขาบอกแม่เห็นเลขเลยนะ

คุณผู้ชมพอจะมองเห็นเป็นเลขอะไรไหม
คุณเปิ้ลเจ้าของร้านสังเกตว่าเต่ามันน้ำตาไหล
คิดว่าสงสัยเต่ามันดีใจที่มีคนมาช่วยนะ
จะเอาเต่าไปเลี้ยงชั่วคราวก่อนในถังพลาสติก

เดี๋ยวจะหาที่อยู่ใหม่ให้มันนะครับแล้วก็เชื่อว่า
น่าจะเป็นเต่านำโชคแน่นอน

ส่วนเต่าอีกตัวเป็นเต่าหับครับ
นายธีรพันธ์โฉมศรีชาวบ้านที่อำเภอสว่างอารมณ์
จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ไปเจอมันคลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่นะฮะ
นี่เห็นไหมพอเจอเต่าเฮ้ย สลักชื่อด้วย

วัดหนองกระดีเก่าเออเนี่ยฮะ
คือวัดนี้มีจริงห่างจากตรงนี้ไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ก็เลยเอาเต่าหับตัวนี้ไปคืนวัด
โดยเชื่อว่าโอ้โหนี่มาให้โชคใช่ไหมเนี่ย
พอเข้าไปถึงฮะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
ตัวนี้มันหายออกไปจากวัดนานแล้วนะหลายเดือนแล้วนะ
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่มันออกไปเที่ยว
ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยมันคลานเข้าไปอยู่บ้านชาวบ้าน
แล้วก็แหม่นี่ฮะหลวงพ่อบอกแบบนี้
ที่ตอนไปเข้าบ้านชาวบ้านนะนะชาวบ้านเขาถูกรางวัล
หลวงพ่อยืนยันเองเลย